อ่าส่วนอีกหนึ่งข่าวค่ะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ
อุบัติเหตุเกี่ยวกับจักรยานยนต์
แล้วก็มาพ่วงกับเรื่องของสิ่งลี้ลับ
ซึ่งข่าวนี้ดิฉันจะทำเสียงอีกหรือไม่
กำลังจะบอกเลยว่าขอเศร้า
มาเหรอก็มา ไม่ได้อันนี้อ่านเองทำเสียงไม่ได้เพราะฉันต้องเป็นหน้าที่
คุณอรัชพรอาทำไปนะคะ
ให้ทำเสียงไม่ได้ให้ผิวปากนะคะบอกไว้ก่อนนะคะ
หนุ่มใหญ่ชาวจังหวัดระยองเขามีการสะสมหมวกกันน็อกคนตายไว้ที่บ้าน
สะสมทำไ ม สะสมแล้ว ก็ไปวางไว้รอบบ้านเป็นการเตือนใจตัวเองนะ
แต่สิ่งที่สำคัญคือคนข้างบ้าน
คนข้างบ้านบอกว่าเคยเห็นคนมาจัดปาร์ตี้ที่บ้าน

ร์ตี้ที่บ้านในช่วงกลางคืน

หมวกกระน็อกหลากสีสันที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ถูกมาวางไว้รอบบ้านของคุณสมพงษ์จันรักษาอายุ ห้าสิบหก ปี
ที่ตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
เป็นผู้สะสมหมวกกันน็อกซึ่งไม่ใช่หมวกกันน็อกธรรมดานะ
ทั้งหมดนี้เป็นหมวกกันน็อกผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ

แล้วก็มานำมาผสมกับตุ๊กตาแบบนี้อยู่ที่หน้าบ้าน
เผินเหมือนคนกำลังขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันนะคะ
ชาวบ้านผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นตุ๊กตาของพ่อลูกคนนี้สองคนนี้
นายสมพงศ์บอกว่าเอามาตั้งไว้เพื่อเตือนสติคนรอบบ้านตัวเอง
แต่ดูแล้วออกไปทางน่ากลัวมาก
จริงคือ ด้วยความที่มันเป็นส่วนหัวคุณนึกออกใช่ไหม

แล้วมีแล้วมีพ่อลูกขี่อยู่ในพุ่มด้วยอะ
แล้วเอาไปวางไว้ใกล้ต้นไม้นะก็รู้จักที่วางเนาะ
ล่าสุดนะคะช่วงเวลาใกล้ค่ำมีคนเข้าไปถามทางทุกตุ๊กตาด้วย
ฮะ ว้าย คือนึกว่าเป็น คนใช่ไหม นึกว่าเป็นคน

ไม่ตอบไม่มีการตอบทั้งที่ก็ไม่มีคนอยู่ในบริเวณนั้น
สักพักนะเขาบอกว่ายังหลอนไม่พอ
บางคนถึงขนาดมองเข้าไปในบ้านบอกว่า
มีปาร์ตี้หรือเปล่าคะคุณลุง มีการจัดงานหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นคนเดินไปเดินมาทั้งที่บ้านเนี่ย

คุณลุงย้ำไปกับคนที่มาถามนะ
จนเป็นที่โจทย์จันทร์เล่าขานกันไปต่างๆนานานะคะ
สำหรับปาร์ตี้ล่องหน
คุณสมพงศ์เจ้าของบ้านเล่าว่าเมื่อเกิดเหตุรถชน
มีคนเสียชีวิตก็จะเก็บหมวกกันน็อก

แต่ละใบนี่มีที่มาที่ไป
เขาบอกว่าส่วนตัวคุณลุงนี่ไม่กลัวนะ

ด้วยการนำไก่ต้มจำนวน สี่สิบเก้า ตัวมาเซ่นไหว้

คือบรรยากาศมัน แล้วดูบ้าน
อย่างที่บอกว่าแต่ละหมวกมีเรื่องราวคุณเข้าใจคำว่าเรื่องราวใช่ไหม
ค่ะ ชื่อบ้านคือบ้านหมวกน็อกนะคะ
คุณสมพงศ์บอกด้วยว่าเพื่อนบ้านคนไหนอยากได้มาขอหมวกกันน็อกไปใช้ก็ไม่เคยหวงเลยนะ
ใครอยากได้ไม่มีตังค์ซื้อแต่ว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของศีรษะของตัวเอง
กลัวจะไปเกิดอุบัติเหตุขอไปใช้ได้เพราะว่าทุกใบล้างแล้วไง

มีแต่เขาบอกว่าอันนี้ไม่รู้ว่ามีใครมาขอคืนหรือเปล่า

นี่ยิ่งกว่าบ้านหนองผีหลอกดิฉันพูดเลยบ้านหมวกน็อกเนี่ย

เป็นเรื่องที่มองว่าเป็นเรื่องของการให้คำนึงถึงเรื่องอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นมากกว่านะ